สามารถไปลองทานแล้วก็ใช้บริการได้ครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของอาหารการกินคุณผู้ชมครับ
จากว่ายังคงเป็นอันดับหนึ่งที่มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุด

เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบงานศิลปะนะครับ

โดยเฉพาะเจนแซดที่เปิดรับดนตรีและศิลปะมากที่สุด

โดยการสื่อสารการตลาดร้อยละสามสิบจะทำผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ
ไม่ให้เป็นเพียงแค่ร้านไก่ทอด
แต่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้บริโภค
ได้แสดงความเป็นตัวของตัวเอง

ดีไซน์ทันสมัยพกพาสะดวก

รวมไปถึงการปรับดีไซน์ภายในร้าน
ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคคนรุ่นใหม่มากขึ้น

ปัจจุบันมีทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ
และเร็วนี้จะเปิดตัวพาร์ทเนอร์ธุรกิจใหม่
เพื่อหวังขยายสาขาให้ถึง แปดร้อย แห่งในปี สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน